คุณผู้ชมคะ อุ้ยอย่ามาเสียงอย่างนี้
คุณเปลี่ยนโหมดทันที ทำไมฮะ? พร้อมหรือยังคะ
ดูด้านหลังซูมชัดจัดว่าหลอนคุณสืบสกุลคุณต้องหลบนิดนึงแล้วล่ะ
นี่เหรอ นี่นี่คุณนี่นี่ ใช่เดี๋ยวก่อน
บอกว่าเงาดำลี้ลับมาโผล่ตรงตู้คอนเทนเนอร์
เห็นเป็นตาเห็นเป็นไม่ใช่ผมข้างหลัง เหมือนกับจ้องจ้องอยู่เลย
เพราะฉะนั้นขยี้ตาให้ดีแล้วพร้อมดูพร้อมกัน
ตรงนู้นนะด้านบนนะเอาภาพเต็มมาเลยค่ะขอภาพเต็มมาเลย
นี่ คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม ซูมอีก จริง
คุณเห็นยังคุณขวัญ โอ้มันมีไฟเหมือนสองดวงเป็นดวงตา
นี่ไง เป็นรูปร่างคนแล้วถ้าคุณได้ฟังเรื่องที่คุณน้ำแข็งจะเล่านะ
ขนลุกค่ะ จริงเหรอ ใช่ คุณยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่จริง
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องคนตายด้วยไงคุณเรื่องนี้นะ
คุณเอกราชโกศลเขาเปิดใจให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่าวันพระที่ผ่านมาวันพระใหญ่วันวิสาขบูชา
พี่ชายผมที่รู้จักกันเนี่ยนะเขาเอารูปที่ลูกน้องเขาเนี่ย
ส่งมาให้ดูบอกว่าเฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ดูหน่อยสิ
ด้านบนดำถ้ามองเผินมองผ่านมันก็คงไม่เห็นอะไรใช่ไหม
แต่บนตู้คอนเทนเนอร์นั้นมีใครยืนอยู่หรือเปล่า
คือเขาบอกว่าลูกน้องของพี่ชายผมเนี่ยก็ไปเข้าเวรทำงานนะ
ปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์ที่ศรีราชาชนบุรีก็ไปกันเป็นคู่
คือต้องบอกไว้ก่อนบ้านนี้เขาทำธุรกิจแบบนี้
ขนส่งเลยฮะส่งตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้
ก็จะให้ลูกน้องถ่ายรูปตู้คอนเทนเนอร์ที่ปิด
บรรทุกเรียบร้อยแล้วส่งเจ้านาย
เป็นหลักฐานไงว่าทำหน้าที่เสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้วจริง
พอลูกน้องส่งมาเท่านั้นแหละ
ว่าเอ๊ะเหมือนมีใครอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่า
ก็ซูมภาพดูซูมภาพดูเห็นแบบนี้แหละ

เชื่อไหมว่าพี่ชายน่ะเขาถามลูกน้องกลับไปเลยนะว่า
เอ้ยเอ็งดูดีดิมีใครยืนอยู่บนตู้หรือเปล่า
ลูกน้องเงยหน้าขึ้นไปดูไม่เห็นใครค่ะ

แล้วเขาบอกใครจะไปยืนเพราะว่าตู้มันก็สูง

ทีนี้นายจ้างนายจ้างที่ได้รูปมาก็ไม่กล้านอนคนเดียวเลยค่ะ
ขับรถมาหาคุณเอกราชแล้วเอารูปมาให้ดูบอกว่า
เองดูดิลูกน้องข้าไปเห็นมาแบบนี้

ส่วนตัวคุณเอกราชแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อนะ

แต่พอมานั่งคุยกันก็มานั่งวิเคราะห์

เห็นเป็นหน้าเห็นเป็นทรงผมเห็นเป็นแบบเสื้อยืดเลย
และใบหน้าที่ปรากฏมันคล้ายกับคนงานชาวกัมพูชา

ที่ตายจากการถูกรถบรรทุกทับร่างนี่แหละ

ข้างหลังน่ะก็คือแคมป์คนงาน
เป็นที่อยู่ของเพื่อนคนตาย
คือเขาก็เลยคิดว่าน่าจะใช่หรือเปล่า

น่าจะเป็นคนที่ตายไปเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา

ใช่เพราะว่าพอถามคุณเอกราชเอาตรง

คุณเอกราชบอกว่านี่ผมจะบอกให้ว่า
ปีนขึ้นไปข้างบนมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ
เพราะว่าตู้ที่ไปตรวจคือตู้ที่อยู่บนรถบรรทุก

ดังนั้นมันสูงจะไปปีนขึ้นไปข้างบนจะปีนทำไม
ครับ ลองฟังคุณเอกราชค่ะ
การที่ผมถามพี่เขานะ มีคือว่า มีพนักงานสองคนเนาะคนหนึ่งปิดตู้ คนหนึ่งถ่ายรูปนะ ครับผมเขาไปเป็นคู่กันทีนี้เขาขึ้นงานเสร็จแล้ว ค่ะ
เขาก็ถ่ายรูปตู้แบบตอนล็อกตู้
แล้วก็ส่งให้หัวหน้าตามปกติครับผม
แล้วนี้หัวหน้าก็วงรูปคนมาแล้วก็รูป

แล้วทีนี้ลูกน้องเปิดดูก็ไปดูที่ตู้ครับผม
แต่ปรากฏว่าไม่มีคนไม่มีอะไรนะ

กลัวกันครับตอนนี้คนที่เห็น

เขมรนะครับผม อืม

บอกว่าตาโปนตาน่ากลัวมากตาคือใช่เลย
คือคุณเอกราชพี่ชายแล้วก็คนงานเอารูปมาดูกัน
ก็วิเคราะห์เลยบอกหน้าเหมือนชาวกัมพูชาคนงานเก่า

ใช่ นี่เมื่อเมื่อเช้าใช่ไหมที่นักข่าวโทรหาคุณเอกราช
ใช่ฮะส่วนทีมข่าวของเราก็ ลงพื้นที่นะจุดที่ตู้คอนเทนเนอร์นี้ อยู่ ค่ะ
ใช่คือลงไปตอนสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยซิ
ว่ามุมองศามันจะมีคนขึ้นไปได้จริงเหรอ
ตอนนี้นะคุณเขาบอกว่าลูกน้องที่เคยไปขึ้นงานตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
และถ่ายรูปนี้มาจนกระทั่งเล่าลือกันเนี่ย
ตอนนี้ไม่กล้าไปเป็นคู่แล้วนะเวลาจะไปขึ้นงานตู้คอนเทนเนอร์นะ

ไปคู่ก็ไม่ไปเหรอ ไม่ไปไปคู่ไม่ไป
เดี๋ยวต้องไปรอดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติม
อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวติดต่อนักข่าวที่ลงพื้นที่นิดนึงนะคะ

ขอทะเบียนรถคันนี้มาฝากแฟนข่าวด้วยละกันนะคะว่าเอ๊ะทะเบียนรถอะไร
เดี๋ยวรอตามในข่าวเย็นนะในนิวโชว์นะ
จะได้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วย
แต่ว่าตอนนี้คุณเอกราชพาหัวหน้างานคนนั้นที่เขาเห็นรูป

หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นภาพอะไรแบบนี้อีกนะคะ